ช่วงนี้มาอัปเดตกันหน่อยนะคะ
สำหรับกรณีที่ดาราไปรีวิวสินค้า
บอกแล้วว่าปวดหัวเรื่องนี้แล้วก็มีหางเลขนะคะ
คือหลายคนบอกว่าอ้าวอย่างนี้ดาราก็ไม่ใช้สินค้าจริงนะ
รีวิวมั่วรีวิวซั่วหรือเปล่านะคะ

แต่มีดาราอยู่หนึ่งคนที่ไม่น่าจะโดนหางเลขง่าย

ไม่เคยรับรีวิวให้กับสินค้าของใครเลย
จะมีก็แต่ของคุณอ้ำพัชราภา
เป็นการช่วยโปรโมทสินค้าให้กับพี่สาวสุดเลิฟนั่นเอง

ฟังคำตอบจากปากของเธอพร้อมกันค่ะ
ได้รับแบบรับรีวิวอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเป็นของพี่อ้ำเป็นของพี่ที่สนิทอะไรอย่างนี้ค่ะ

ถ้ารับก็อาจจะได้บ้านหลังใหญ่

ซึ่งบางทีเวลาเรารับเงินเราอาจจะไม่ได้ใช้จริงก็ได้
มันไม่เหมือนกับการที่เราเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าตัวไหน

เหมือนบางทีเราความรู้สึกหนูรู้สึกว่าหนูกลัวว่า
คนจะรู้สึกว่าหนูไปหลอกเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เราต้องรู้ก่อนว่าสินค้ามันดีหรือเปล่า

พวกวิตามินต่างเนี่ยมันเริ่มได้จากตัวเราเอง
ไปคิดว่ากินพวกนี้แล้วเดี๋ยวฉันสวยเลยตื่นมาฉันสวยเลย
มันต้องเริ่มจากการดูแลตัวเองก่อน
เลือกกินเลือกออกกำลังกายเนี่ยสำคัญ
เพราะไม่งั้นถ้าเกิดว่าเชื่อตามโฆษณาทุกอย่างเนี่ย
ก็คงขาวกันทั้งประเทศแล้วแหละ ถูกต้อง

อย่างที่ปุ๊กลุ๊กพูดเนี่ยคือดีมากนะ
เพราะว่าที่ไม่รับรีวิวเพราะรู้สึกว่าการรับรีวิว

ใช่เขาต้องใช้ ก่อน แล้ว ถ้าตัวเองไม่ ใช้เนี่ยเออก็
แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าของมันดีจริงหรือเปล่า

ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการ
เลือกใช้สินค้าพิจารณาดีเพราะว่าทุกอย่างเนี่ย

อย่างคอมเมนต์เมื่อเช้าเนี่ยบางคนไลน์มาหน้าจอบอกว่า

แต่เอาจริงดาราบางคนเขาก็ดูแลตัวเองอย่างดีแหละ

ดาราเขาไม่ใช่ว่าจะมาถือโพสต์ภาพถ่ายอย่างเดียว

เขาไม่ได้มากินแป้งกินอะไรแบบเรากิน
เอาว่าผลิตภัณฑ์อะไรอย่างนี้เราไม่เหมารวมนะคุณผู้ชม
เอาเป็นอย่างไปอะไรที่ไม่ดีอะไรที่ผิดกฎหมาย

ใช่นะคะดูกันด้วยนะคะเช็คกันก่อนเนอะ